ก็ตามดูกันได้เดี๋ยวผมลองเปิดบ้าง
วันนี้ไม่ว่างจริงไม่ได้เกาะหน้าจอดูก็สามารถดูผ่านโทรศัพท์มือถือได้

ไม่ได้เติมเงินในโทรศัพท์มือถือ ติดต่อเครือข่ายโทรศัพท์เลยคุณค่ะ

แต่ว่าที่นี่เห็นเขาบอกว่าดูได้นะ
ถ้าหากว่านี่เงินในมือถือหมด

เดี๋ยวจะพาคุณไปเติมเงินโทรศัพท์มือถือที่นี่
เพราะว่าเวลาเราจะไปเติมเนี่ยปกติแล้วเราไปตามห้องตามห้าง
แต่ที่นี่เนี่ยไปหาเฉาก๊วยเฉาก๊วยเติมให้

น้องใบตองครับไหนเฉาก๊วยฮะ เอาคุณไม่เห็นเนี่ยเฉาก๊วย

เป็นพิตตี้ร้านเลยนะคุณเป็นพิตตี้เหรอ?
ใช่คุณเฉาก๊วยเป็นผู้ช่วยเลยนะเป็นผู้ช่วยของเจ้าของร้าน
ช่วยเติมเงินโทรศัพท์มือถือเป็นหมาสาววัยสามขวบ
เซ็กซี่มากเลยคือร้านนี้เนี่ยนะคะอยู่ในตลาดเก่าสัพยา
ตั้งอยู่แถวโรงเรียนสัพยาวิทยาจังหวัดชายนาฏ
กิจวัตรประจำวันของเฉาก๊วยก็คือ
ช่วยเจ้าของคอยเก็บเงินจากลูกค้าที่มาเติมเงินโทรศัพท์มือถือ
ถ้าเป็นธนบัตรเฉาก๊วยก็จะคาบไปเลยอย่างที่เห็น
แล้วถ้าเป็นเหรียญถ้าเป็นเหรียญเนี่ยจะมี
เดี๋ยวคุณเฉาก๊วยกลืนเหรียญไม่ได้เฉาก๊วยรู้ภาษา
เขาจะมีกระป๋องประจำตัวไปคอยรับเงิน
เขารู้นะถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญเนี่ยก็จะต้องใส่กระป๋องมา

คล่องแคล่วมากเลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่าย
เพราะว่าเวลาหิวเนี่ยเฉาก๊วยก็จะไปซื้อหมูกินเอง

หมูแดงกินเองเพราะว่าเฉาก๊วยรู้วิธีคาบเงินไง
ซื้อเป็นประจำเลยร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนั่นเองเนี่ย

หมูแดงหน่อยเอาเหมือนเดิมเฉาก๊วยบอกงี้

ใช่ค่ะนางสมปองเป็นเจ้าของเฉาก๊วย

เฉาก๊วยถูกทิ้งไว้ข้างทาง
ตอนเห็นแวบแรกถูกชะตาเลย

เกิดความรักเพราะว่าเฉาก๊วยเนี่ยเขาเป็น
หมาที่ไม่ดุชอบเล่น
เล่นกับคนนะเป็นมิตรกับมนุษย์มาก
ตกเย็นก็จะคอยเตรียมออกไปเที่ยวกับเจ้าของ
นี่ขึ้นมอไซค์ไปแล้วขอให้ได้ไปเที่ยวผมไปหมดอ้าว
หนูเป็นตัวเมียลืมไปนะ
เลี้ยงกันจนแบบเหมือนลูกเลย

คอยติดตามไปทุกที่ทุกหนทุกแห่ง
เจ้าของบอกว่าก็จะเลี้ยงดูกันไปจนกว่าจะสิ้นอายุไข
เอาง่ายจะตายจากกันไปนั่นเองนะคะ

ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวน่ารักของสัตว์โลก

เราเอามาฝากให้คุณผู้ชมได้ยิ้มกัน

โอ้โหต้องบอกว่าเป็นการเลี้ยงด้วยระบบเติมเงิน

อยากจะกินอะไรเฉาก๊วยไปเลยจัดการเอง
ที่สำคัญก็คือเป็นพนักงานเติมเงินด้วยไง

ขนาดหมายังรู้จักทำงานหาเงินเลยนะ
ต้องขยันด้วยเนี่ยอยากไปแบบทำอะไรก็ได้เพื่อให้ไปเที่ยวตอนเย็น เอาล่ะ